คุณผู้ชมเวลาเราจะไปดูการแสดงต่างโดยเฉพาะมหรสบต่างจังหวัดเนี่ยเข้าใจดี
ก็จะต้องมีการจับจองพื้นที่
เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้มีเก้าอี้เรียงรายวางเอาไว้ให้คุณไง
คุณจะต้องเตรียมเก้าอี้ไปเองบ้างเสือบ้างอะไรต่างบ้าง
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูน้องคนนี้เขาโชว์ไอเดียการไปดูหมอลำแบบรูปแบบใหม่

โอ้โห สบายเลย

เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเฮ็ดจังใดก็ได้ตัว
จ้างมาแล้วนี่เจ้าภาพบอกอย่างนี้
ทำยังไงก็ได้อะเขาจ้างมาแล้วอะ
จะนอนดูก็ได้นั่งดูก็ได้ยืนเต้นก็ได้

คือเจ้าภาพเขาจ้างมาโชว์แล้วไง
คนมาดูจะทำยังไงก็ได้

ก็เลยหอบเสือสาดหมอนข้างผ้าห่มผ้าปูอะไรมาดู

ก็เข้าใจไงคือหมอลำเวลาเขาแสดงว่าใช้เวลานานคุณ
แล้วการแสดงแบบกลางแจ้งบางที
เมื่อยอะปวดหลัง มันเมื่อย

จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละจ้า
จะเคยเจอนะกับการแสดงหมอลำที่มีคนมานอนดูแบบนี้
หรือยังไง หลับ แต่ก็ดีก็ดีนะอย่างน้อยก็เป็นอีกความบันเทิงนะ
นอนดูสบายกันไป